เย็นวันนี้นะคะคุณผู้ชมคงไม่มีประเด็นไหนน่าจับตามองมากกับ
ประเด็นการคบซ้อนของพี่ป๊อปปองกูล
คือครบซ้อนเนี่ยไม่ได้แป๊บเดียวแต่ครบซ้อนเป็นสิบปี
หลายคนอึ้งแล้วก็ตกใจเพราะว่าครบซ้อนเป็นสิบปี
แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโลกโซเชียลนะคะ
วันนี้ค่ะสื่อมวลชนทุกสำนักตามไปทำข่าวกันแน่นมากจริงนะคะกับการเปิดใจครั้งแรกของพี่ป๊อป
ซึ่งพี่ป๊อปยอมรับชัดเจนว่าเป็นความผิดของตัวเขาเองแต่เพียงผู้เดียว
ส่วนเหตุผลว่าทำไมเรื่องราวมันถึงเป็นแบบนี้ไปฟังสัมภาษณ์ของเจ้าตัวกันเลยค่ะ
มันเริ่มเริ่มต้นจาก ผมกับปาคบกันมาประมาณ สี่ปี
ตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังแบบคาบเกี่ยวการงานของเขา
แล้วก็มีการเรียนเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่พร้อม

หลังจากนั้นมันก็มีโบเข้ามาแล้วผมก็ผมก็เริ่มต้นกับโบ
ผมสร้างโลกสองใบ สำหรับปลาและสำหรับโบ
ทั้งสองคนดำเนินชีวิตในแบบคนรักที่ดีทั้งคู่
ผมโกหกเขาเพื่อให้โลกสองใบนี้ยังอยู่กับผมได้
มันใจร้ายมากครับ

ผมรังเกียจตัวเองมาก

ผมปล่อยมันไปตามสถานการณ์ของมัน
ขอขอบคุณครอบครัวทั้งสองฝ่ายด้วยที่เข้าใจเข้าใจสถานการณ์ของผมและโบ
เราคุยกันแล้วว่าเราลดความสัมพันธ์
เราจะเป็นแค่คนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน

นี่ก็เป็นการยอมรับจากพี่ป๊อปนะคะ
และจากการสอบถามแหล่งข่าวต้นสังกัดของป๊อปปองกูล
แม้ประชาสัมพันธ์จะแจ้งว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวใด
แต่ว่าจากแหล่งข่าววงในเขาแจ้งระงับการทำโปรโมทซิงเกิ้ลใหม่ของพี่ป๊อปไปเมื่อสองวันก่อน
รวมไปถึงโปรเจกต์เพลงใหม่กับเพื่อนสนิทอย่างเป๊กผลิตโชคด้วยนะคะ
คือจริงเนี่ยพี่ป๊อปเนี่ยเขามีซิงเกิ้ลใหม่ที่เตรียมจะออนแอร์ วันที่
ในวันที่ยี่สิบเจ็ดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถูกระงับเอาไว้ก่อนนะคะนี่แหล่งข่าววงในเนี่ยเขาแจ้งมาไว้แบบนี้
ซึ่งบางช่วงบางตอนที่นักข่าวสัมภาษณ์เนี่ยพี่ป๊อปบอกว่าเรื่องงานตอนนี้เนี่ย เขายังไม่ได้คิดอะไร
ใจสลายไม่มีกระจิตกระใจที่จะคิดถึงเรื่องงานอะไรในตอนนี้ก็คงต้องให้เวลาในการทำใจสักพักหนึ่ง
จริงดิฉันว่าเรื่องนี้มันก็น่าสงสารทุกฝ่ายนะก็อยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ในทุกคนทุกฝ่ายแล้วกัน
เขาบอกว่าในโซเชียลเนี่ยบางคนเข้ามาโพสต์ถึงขั้นว่าไม่อยากมีความรักพอเห็นแบบนี้
แต่จะบอกว่าทุกความรักที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสวยงาม

ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะสำหรับข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในรอบสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้
พี่ป๊อปก็ออกมายอมรับผิดขอโทษผ่านสื่อแล้วนะคะ
เป็นคนนอกก็ให้กำลังใจกันไปให้กำลังใจกันไปแล้วกันค่ะ